เพราะว่าหน้าฝนแบบนี้ตัวประหลาดหลายตัว
เนี่ยถึงว่าถึงว่า หน้าฝนเนี่ยตัวอะไรนะ
ตัวประหลาด ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ประหลาด เออที่เห็นอยู่เนี่ยเหรอ พูดผิด
พูดผิดที่กำลังจะเห็นต่อไปนี้เหรอ?
ใช่ที่กำลังจะเห็นต่อไปนี้เนี่ย
มันมักจะโผล่มาให้ได้เห็นอยู่ในช่วงหน้าฝนแบบนี้อยู่เป็นประจำ
มาทีไรก็สร้างความลำบากให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและคุณตำรวจ

แล้วเดี๋ยวนี้ก็สร้างความลำบากให้กับเรานะ

คือฝากเตือนคุณผู้ชม ค่ะ
ดูกันหน่อยว่ามันคือตัวอะไรครับ
โอ้ย

ใหญ่ไหมเรา

ความยาวของมันอยู่ที่สักประมาณสามเมตร

ใครกล้าอุ้มเอาจริงตัวหนักกว่าดิฉันนะ
แล้วไปมุดอยู่ตรงซอกนั้นน่ะ

เจอไอ้ตัวนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

เขาก็ปล่อยไว้อย่างนี้เผื่อว่าเดี๋ยวมันก็คงจะไปเอง

จริงทีนี้แล้วก็ทำยังไง

ไม่อยากไปยุ่งเจอตอนกลางคืนใช่ไหม

คือปล่อยเอาไว้ไงเดี๋ยวเช้ามามันคงจะไป

แต่พอเช้ามา ปรากฏว่า

รอจะทานเบคฟัสเหรอครับ
นี่ไม่ใช่โรงแรมนะ

อยู่ตรงซอกหลืบที่เดิมตรงนี้

แล้วก็รีบโทรหาคุณตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เอาล่ะมันอยู่นานขนาดนี้

ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เห็นอยู่แบบนี้นะครับ

เพราะว่าเกิดปล่อยให้มันมาอยู่กับชาวบ้านแบบนี้

เอาไปดูช่วงที่เขาจับมันหน่อย
มันยากลำบากขนาดไหนฮะ

เอา

หางมันฟาดเออหางมันฟาด

ถังไปด้วยอะ จะเอา

ถัง ดูดิดูดิ
เอาจะเอาถังกลับบ้าน

คือมันดุร้ายตามธรรมชาติของมัน
แล้วมันก็แกว่งตัวไปมาพร้อมกับสะบัดหาง

อันนี้มีม้วนด้วยนะม้วนตัวสามตลบ
ไม่เอาไม่กลับจะกินเบคฟัดก่อน
เบคฟัสคืออะไรอะไก่เหรอ?
เขาว่ากันแบบนั้นว่ามันอาจจะไปกินไก่มา

คือแถวนั้นเขาเลี้ยงไก่เขามีเล้าไก่อยู่ด้วย
แล้วเขาก็สังเกตว่าไก่มันหายไปหลายตัวอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน
สุดท้ายมาเจอกับเจ้าตัวเงินตัวทองที่อ้วนพีขนาดนี้
ก็น่าจะอิ่มอะอิ่มน้ำสำราญเลยไม่ไปไหนอะ
นั่นน่ะสิครับสุดท้ายเขาลากมันไปแบบนี้นะ
ลากมันไปเรื่อยเพราะว่าตัวมันใหญ่ไม่สามารถจะจับได้จริง
อย่างที่บอกว่าแรงมันเยอะเนอะเจ็ดสิบกิโลใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับแล้วมันดุร้ายมากเลยนะจะบอกให้
ก็ตามธรรมชาติมันนะนะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำแบบนี้
แล้วทำยังไงรู้ไหม คนหนึ่งลากหัวอีกคนนึงหิ้วหาง แล้วมันก็เดินต้วมเตี้ยมไปแล้วสุดท้ายก็ไปปล่อยในลำคลองแบบ ยังไงคะโอ้โห
แบบนี้เอ้า ไปยังที่ชอบที่ชอบเด้อ สไลด์ลงไปเลย มี ความสุขจบบริบูรณ์
โอ้โหเป็นแบบหนังที่ระทึกมากเลยอะคุณ
จริงตายแล้วนี่เหมือนดูหนังนะ
กว่าจะจับได้กว่าจะถึงตอนจบแหม happy ending นะ
โอ้โหชอบสไลเดอร์ก็ไม่บอก

เอาบอกกันซะหน่อยแล้วกันว่าไปเจอที่ไหน
ที่ไหนเอานี่ไก่ยังอยู่นะ นี่แล้วไก่เขายังมีไก่อยู่
แต่ว่าไก่มันหายไปบางตัว ที่บ้านเลขที่ อ๋อ ค่ะ

เดี๋ยวสิบ้านเลขที่จะพูดอะไรช้าขนาดนั้น
บ้านเลขที่เขาเลขดีลงท้ายสามสอง
สามสองช่องไทยรัฐทีวี

เลขสวย แต่เขาจะไม่มาบุกที่ช่องสามสิบสองใช่ไหม
ไม่เกี่ยวที่จังหวัดลำปางด้วยเขาเกิดขึ้นที่นั่นนะครับ
แต่ว่าตัวเงินตัวทองนั้นจะไม่มาที่ช่อง๓๒เรานะ
ถ้ามาโทรหาคุณชนะคนแรก

รีบเลยรีบนะมาคุยเจร

ไม่ไปใช่ไหม เดี๋ยวไปเอง ใช่